คือเสียชีวิตเพราะโดนฟัน

คาสวนยางพาราทีนี้ก็ต้องตามหาคนร้าย

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ยายฆ่ายายนะฮะ

พนักงานสอบสวนสพย่านตาขาวจังหวัดตรังนะฮะ
รับแจ้งเหตุพบศพคนถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีด

เพราะคนตายเป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะครับ
ชื่อนางละมุนสุกลิ้มหรือว่ายายศรี
สภาพนอนหงายจมกองเลือดอยู่ที่สวนยางพารา
หมู่ห้าตำบลย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ
มีบาดแผลนะถูกของมีคมฟันที่เข้าใบหน้า
ฟันเข้าที่ใบหน้าหลายแผล
และพบรอยฟกช้ำหลายแห่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคือตีสามนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็สอบปากคำทุกคนเลย
แล้วไปพบว่ามันมีต้นสายปลายเหตุ
ว่าคนคนหนึ่งน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ
คนคนนั้นเป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ชื่อยายอารมณ์แพะนาหรือว่ายายยม
จริงเป็นเพื่อนบ้านและเป็นลูกหนี้ของผู้ตาย
นำตัวมาสอบปากคำนะคุณนะโอ้โหทั้งวันแหละ

บอกว่าฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ฆ่า
ปรากฏว่าไปมานะยายยมคงเหนื่อย
รับสาภาพท้ายที่สุดบอกเป็นคนก่อเหตุ

โดยให้การว่าก่อนหน้านั้นไปยืมเงินของยายศรีมาบ่อยครั้งนะ
ครั้งละประมาณ สองร้อยสามร้อย บาท รวมทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย บาท
ตลอดช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ยอมรับนะ
ว่าไม่ได้คืนแต่ยังไปยืมเพิ่มอยู่เรื่อย
แต่ทีนี้ครับยายศรีผู้ตายก็มาทวงเงิน
ทวงเงินไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ชอบเอาไปพูดประจานฉัน
ให้กับชาวบ้านได้ยินเนี่ย เออฉันอายฉันเกิดความโมโห อ๋ออาย
เกิดความโกรธแค้นทีนี้วางแผนไว้ไงรู้ไหมคุณ
ตามผู้ตายไปที่สวนยางพาราดึกดึกดื่นดื่นตอนตีสาม
ลงมือก่อเหตุตอนแรกตั้งใจแค่สั่งสอน
ไม่มีเจตนาให้ถึงตายแต่หลักฐานมันชัดเจนทั้งหมดทำไมรู้ไหมคุณ
สวนยางมันมืดแล้วปรากฏว่ายายยมคนก่อเหตุเนี่ย
ตอนเดินกลับมาใส่รองเท้าบูธมาผิดข้าง
คือใส่กันคนละข้างตอนแรกที่เข้าไป
ยายศรีเข้าไปกรีดยางอยู่ ใช่แล้วยายยมตามไปแล้วหลังจากนั้น คนตายนะ
ก็มีการเถียงกันทะเลาะกันแล้วเอามีดฟัน
จังหวะนั้นน่ะรองเท้าของยายศรีหลุดมาข้างหนึ่งบูธเออ
ยายยมเดินกลับบ้านด้วยการใส่รองเท้าของตัวเองข้างหนึ่ง
รองเท้าของยายศรีที่เปื้อนเลือดข้างหนึ่ง
ตอนนั้นยายยมไม่รู้ไงเพราะในสวนยางมันมืดมาก
มันมืดฮะแต่ใส่กลับบ้านกลายเป็นหลักฐานที่ตำรวจไปยึดได้คุณ
จับโป๊ะได้ รองเท้าสีดำกับรองเท้าสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ ค่ะ กลายเป็นจับโป๊ะเลยฮะ
ฟังเสียงยายยมยอมรับสาภาพซะหน่อยนะฮะ
ท้ายสุดยอมรับนะแกก็บอกว่าจริงอะ
คนตายก็มีบุญคุณกับแก จะทำไปเพื่อสั่งสอนไม่คิดว่าจะตาย เออ
ใช่ หลักฐานมัดทุกอย่างโดยเฉพาะรองเท้าบูธ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะตอนที่เห็นว่ายายมเข้าไปในสวนยาง

แต่หลังจากนั้นออกมาเนี่ยยายศรีไม่ได้ออกมาเลยไง
ตำรวจต้องสอบปากคำเข้มเลยว่าเป็นการวางแผนไว้หรือเปล่า

ล่าสุดวันนี้นะผู้สิทธิ์ของเราคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่
ไปยังสพย่านตาขาวที่จังหวัดตรังติดตามความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
เรื่องการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่าทางผู้ก่อเหตุคือยายมไม่ยินยอมที่จะไปทำแผน
ภูมิกับการสพย่านตาขาวบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหานะครับ

เนื่องจากเกิดการคับแค้นใจที่ผู้ตายนำเรื่องที่ยืมเงินไปพูดไปประจาน

ส่วนอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุผู้ก่อเหตุปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้อาวุธใดเออ
ยายยมพูดกับตำรวจตั้งแต่แรกบอกไม่ได้ใช้อะไรเลย
แค่ใช้มือใช้ศอกศอกฟันเข้าไปเท่านั้นเอง

เออนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้นำมีดกรีดยางไปตรวจสอบหาหลักฐานคราบเลือดนะฮะ
เนื่องจากบาดแผลผู้ตายสันนิษฐานจากเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายว่าถูกของมีคมฟันเข้าที่บริเวณใบหน้าหลายจุดนะครับ
เมืองต้นตอนนี้ได้มีการคุมขังยายยมผู้ก่อเหตุไว้แล้ว
และรอนำตัวออกมาสอบสวนอีกครั้ง โดยได้มีการแจ้งข้อหาไว้หนึ่งข้อหา คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีการเช็คประวัติด้วยนะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดด้วยแต่ก่อน

เออนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อเลยเป็นเหตุยายฆ่ายายอะคุณ